คุณผู้ชมฮะจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมฮะ
ที่ผู้ชายคนหนึ่งไปทำยึกยักยึกยักกระดึบกระดึบกับผู้หญิง
ตรงต่อหม้อสะพานภูมิพลจนคนเขาถ่ายคลิป
ได้อันนี้คนถามว่าทำไมไม่ไปนอนโรงแรม

ก็ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้บอกไม่มีตังค์จ่ายค่าโรงแรม
อันนี้ก็ถูกควบคุมตัวไปทีนึงแล้วนะฮะ
ปรากฏว่ากลายเป็นข่าวใหญ่มาอีกข่าว
เพราะผู้ชายคนนี้ไปทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยสิบห้าปี
พิการทางสมองถึงภายในบ้านป้าของเด็ก

ค่ะนี่ฮะกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ
ตอนที่นายโต้งอายุสี่สิบสองปีหรือว่านายการุณโปรยเจริญนะฮะ
คนที่ไปก่อวีรกรรมยึกยักยึกยักกับดึบกับสาวที่ต่อหม้อสะพานภูมิพล
คราวนี้ปั่นจักรยานมาเจอผู้เสียหายเป็นเด็กหญิงวัยสิบห้าปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่งซอยเพชรชหึง
ที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เด็กหญิงวัยสิบห้าคือหลงทาง

อันนี้ตามคำอ้างของนายโต้งนะ
โต้งก็เลยให้เด็กหญิงซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

พอมาถึงบ้านของเด็กหญิงวัยสิบห้า
ปรากฏว่านายโต้งนะคุณเดินตามเด็กขึ้นบ้านด้วยนะฮะ

แล้วก็มาทำทีออกอุบายเหรอจะขอเข้าห้องน้ำแบบนี้
จนกระทั่งสักพักหนึ่งนายโต้งออกไปคุณ
และกลับมาใหม่ลืมกางเกง

ทีนี้คนในบ้านก็คือป้าของเด็กหญิงเนี่ย
เห็นนะครับก็เลยถามว่ามาทำอะไรมาทำอะไร
หลังจากนั้นเป็นการแจ้งความกับตำรวจฮะ
ตำรวจมาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
อ้าวจำได้นี่นะว่าไปก่อวีรกรรมกระดึบกระดึบกับสาว
ที่ต่อหม้อสะพานภูมิพลนี่คือนายโต้ง
ตอนที่ไปควบคุมตัวตำรวจซักเลยฮะ

เขาก็บอกแบบนี้ใช้นิ้วหรือว่าทำอนาจารย์แบบนี้นะครับ
โดยเขาอ้างแบบนี้นะครับว่ามาส่งเด็กที่บ้าน
เพราะเด็กขอให้มาส่งจากนั้นเขาก็ขอเข้าห้องน้ำแค่นั้นเอง
หลังออกมาจากห้องน้ำเนี่ยก็ได้ไปทำอนาจารย์เด็กนะครับ
ไปจับหน้าอกจับอวัยวะเพศเด็ก
แต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนะไม่ได้มีเพศสัมพันธ์นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะแม่ของเด็กบอกว่าลูกสาวเป็นเด็กป่วยพิการทางสมอง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกจุกอกจนพูดอะไรไม่ออกแล้วนะฮะ
คุณแม่ฝากให้ตำรวจว่าอยากให้ผู้ก่อเหตุติดคุกนานไปเลย
เป็นคนอันตรายแล้วจะได้ไม่ต้องออกมาทำเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก
เพราะแม่ก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีข่าวมีคราววิรกรรมเดิมอยู่นะครับ

ข้อหาพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
กระทำอนาจารย์กับเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
แต่หากผลการตรวจร่างกายเด็กออกมา

ก็จะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
โอ้วิรกรรมซ้ำสองนะคุณนะ
ก็ต้องดูการตรวจร่างกายเด็กก่อนนะฮะ
แต่วงจรปิดเมื่อกี้ก็ชัดเจนเพราะว่าอยู่ที่บ้านของเด็กเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะยังไงถ้าเกิดตำรวจปล่อยมาอีก
แล้วคนในชุมชนเขาก็ต้องกลัวกันนะคะ
กลัวเพราะว่าอาจจะเป็นบุคคลอันตรายนะ
ไปก่อเหตุอาณาจารย์คนอื่นนะครับ